ท่านผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ
เพิ่งเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
มีหญิงสาวชาวต่างชาติเธอเป็นสตรีเมอร์นะครับ
เธอก็มาไลฟ์ผ่านระบบสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้บรรยากาศแถวสวนลุมพินี
เนี่ยระหว่างทางนี่ฮะโอ้โหโอ้โห
มาจับก้นเธอนะคะ คือเธอเนี่ย ไม่ได้ไปแจ้งความ นะ ค่ะ
แต่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคือแม้ว่าเธอจะไม่แจ้งความ
แต่ว่าสอนอลุมพินีเจ้าของพื้นที่ไม่ได้นิ่งนอนใจ อืม
บอกแบบนี้มันไม่ไหวคือไม่ใช่ว่าเฉพาะชาวต่างชาติหรอก
ทำกับคนไทยก็ไม่ได้ค่ะแล้วไม่รู้ว่าเคยทำกับใครยังไงมาบ้าง
คนนี้รู้ว่าลักษณะแบบนี้นะครับ ล่าสุด มีข่าวว่า
ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
อยู่บนทางเท้าที่ข้างสวนลุมพินีถนนวิทยุ
ตรงข้ามประตูหนึ่งนะฮะ
เธอก็ตกใจร้องตะโกนเสียงดังนะครับ

ผู้ชายคนนี้ชื่อนายเจษดาอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชายเร่ร่อนที่พักอาศัยอยู่แถวรอบสวนลุมพินี
นี่ฮะตอนที่ไปนำตัวมาสอบปากคำ
ก็ให้การลักษณะพูดจาวกวน ไม่ค่อยรู้เรื่อง
คล้ายเหมือนกับมีอาการป่วยทางจิต
ตำรวจก็เลยพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็พบว่ามีลักษณะของอาการป่วยเป็นจิตเพศ
ก็ส่งไปบำบัดรักษากันต่อไป
แต่ตามประวัติเนี่ยปีหกหนึ่งนายเจษดาคนนี้
อาณาจารย์ด้วยการจับก้นหญิงสาว
แล้วเขาไปแจ้งความที่สอนอทุ่งสองห้องมีมาแล้ว

ปีหกสอง ทีนี้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
ในพื้นที่สอนอสุทธิศาล
แล้วมีผู้หญิงเคยถูกนายเจษดาลักษณะอนาจารย์แบบ
เดินมาแล้วจับก้นเขาเนี่ยหลายคนด้วย
แต่ว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความส่วนใหญ่ก็มองว่าเอ้า
สติไม่ดีเล่ร่อนก็ไม่อยากเอาเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้
แต่กรณีของสาวชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยนี่ฮะผู้ชายคนนี้นะฮะ
ที่เดินไปเดินมาเนี่ยตำรวจไปไล่ดูกล้องได้หมดอะนะฮะ
คือหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้เธอก็ไม่ได้แจ้งความ

เพราะมันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ย
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเสื่อมเสียด้วย
ผู้เสียหายเนี่ยไลฟ์สดไลฟ์สดก็ออกไป ไกลมาก
มันส่งผลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับ

เคยทำลักษณะนี้นะฮะ

ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มคนเล่ร่อนที่ตะเวนอยู่
ในย่านนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเฝ้าการเฝ้าจุดการอะไรต่าง

สุดท้ายก็ได้ตัวจริง

หญิงสาวชาวต่างชาติที่เป็นผู้เสียหายให้มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุนะครับ

พร้อมกับบอกว่าถ้าพบว่าอาการไม่ปกติจิตใจไม่สมประกอบจริงเนี่ย

แต่ถ้าพบว่าปกติดีก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย

คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราไปแถวรอบสวนลุมพินีนะครับ
ไปสำรวจพื้นที่แถวนั้นพบว่ามีคนเร่ร่อนพักอาศัยอยู่ในพื้นที่แถวนั้น

พอเปิดคลิปของนายเจษดาให้ดูว่าผู้ชายแบบนี้หน้าตาลักษณะรูปร่างแบบนี้เนี่ย
เคยเห็นไหมพักอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ คือคนเร่ร่อนแถว
นี้บอกว่า ก็น่าจะอยู่แถวย่านนี้แหละแต่ว่าไม่ได้รู้
จักกันเป็นการส่วนตัวหรอกสำหรับกลุ่มคนที่อยู่แถวนี้

เดินเข้ามามาจับก้นเขาเลยแสดงว่าไอ้พวกโรคจิตอะ เออแปลกว่า
จับที่เนี่ยเหรอที่ที่อื่น เออแปลกเว้ย ไม่รู้ความจำแล้วก็เอาให้คนอื่น
ดูบางทีคนอื่นอาจจะบางคนอาจจะรู้
แต่ผมจำไม่ค่อยดี พอเห็นพฤติการแบบนี้พ่อว่ามันสมควรที่จะทำไหมเขาเป็นฝรั่งด้วยเนี่ย
เออเสียชื่อเลย เสียชื่อ เลย
พอไปพูดที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เสีย ก็ไม่น่าไปทำ
ใครเคยถูกผู้ชายคนนี้กระทำไว้เพิ่มเติมเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สอนอลุมพินีนะฮะ

หรือว่ามีเคสไหนกรณีไหนเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยผมว่า

ใช่จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะคะ